มาดูเรื่องของพระหน่อยพระเองก็โดนโดนหลอกเหมือนกัน

สั่งซื้อของออนไลน์สั่งซื้อชุดเครื่องเบนจรง
ได้เบนจหลอกมาค่ะคุณผู้ชม
ไปดูนะคะท่านอัดคลิปฟ้องโซเชียลด้วยค่ะ
มาดูกันนะครับว่าของจะอยู่ดีหรือเปล่า
จะแตกเสียหายไหม
ถ้าแตกเสียหายเขาบอกว่าเขารับเคลมคืน
ของไม่ตรงปกครับผม ของไม่ตรงปกเลย
ไอ้ที่สั่งไปไม่ให้แบบนี้นะครับ
ที่สั่งไปเป็นเครื่องเบญจรงค์ครับ
แต่สิ่งที่ได้มาไม่ใช่เครื่องเบนจรง
แล้วก็ราคาต้อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โดนหลอกนะครับผมสรุปคือโดนหลอกครับผม

โอ้โหพระยังโดนหลอกเลยนะ
หลวงพ่อค่ะนี่คือพระศักดารักษาการเจ้าอาวาส
ชุมพลสามัคคีที่ตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ท่านก็บันทึกคลิปวิดีโอแบบนี้
ระหว่างที่มีการแกะกล่องสินค้าที่สั่งซื้อออนไลน์
ตอนแรกสั่งซื้อชุดถ้วยชามเบนจรงในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท

แต่สิ่งที่ได้มากลับเป็นถ้วยชามปกติ
ไม่ใช่เครื่องเบนจรงแต่อย่างใดนะคะ

เพื่อเป็นหลักฐานในการแจ้งเปลี่ยนสินค้าคืน
แล้วก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ซื้อของผ่านออนไลน์ด้วย
พระศักดาท่านบอกว่าหลังพบสินค้าไม่ตรงปก
ไม่ตรงตามที่สั่งเนี่ยพยายามที่จะโทรติดต่อไปยังเพจที่มีการสั่งซื้อสินค้า
แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับคำตอบ
แล้วไม่ถึงสิบนาทีค่ะกลับมีโทรศัพท์ลึกลับติดต่อกลับเข้ามาบอกว่า
มีพัสดุตกค้างที่ปรายศนีย์อีกแล้วคล้ายคุ้นไหม
ท่านก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะเป็นขบวนการหลอกลวงอีกรูปแบบหรือเปล่าของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อะฟังท่านเล่าหน่อยค่ะ เราก็เลยโทรติดต่อไปหาเขาพอโทรติดต่อปุ๊บเขาไม่รับ
สายแล้วก็ส่งเข้าไปในเพจเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ไม่ยอมไม่ยอมตอบอะไรมาทั้งสิ้นเลยเราก็เลย ทำใจไปเพราะว่ายังไงก็คือคงจะไม่ได้คืน

ใช้สติในการระงับความโกรธนะคะ

แต่ท่านอยากฝากถึงญาติโยมนะคะ

ให้ตรวจสอบให้ดีสั่งสินค้ากับบริษัทที่เชื่อถือได้
ส่วนผู้ที่กำลังหลอกลวงคนอื่นก็ขอให้เลิกซะนะ
พฤติกรรมแบบนี้ให้เห็นใจคนสั่งซื้อบ้าง
เพราะ เงินทุกบาทเนี่ยกว่าจะหามาได้
แล้วท่านก็ย้ำบอกว่าให้กลัวเรื่องบาปกรรมบาปบุญคุณโทษด้วย

คนรับออเดอร์อาจจะไม่รู้นะว่านี่ส่งให้พระนะ
แต่ถ้ารู้แบบนี้โอ้โหบาปเป็นสองเท่านะ